ช่วยวัวแล้ว ช่วยแมวต่อ ภาพนี้เราชอบเห็นตามข่าวเมืองนอก ที่เป็นนักดับเพลิงต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปช่วยแมว ครับ อ้าวแมวทำไมฮะ ครับ อ่าใช่
บ้านเราก็มีนะจ๊ะ เป็นลูกแมวคือโดนสุนัขเห่าแล้วก็วิ่งไล่อารมณ์ตกใจอะคุณผู้ชม เหรอฮะ
ขึ้นได้แต่ ลง ไม่ได้ เออ ขึ้นหลังคาตอน ลงหนู ลงยังไงลูกอ๋อขึ้น หลังคา คือแบบ
งงหน้าตาตื่นหน้าตาตื่นมากนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์ประชากู้ภัยสวรรคโลกเขาก็เลยต้องเอาบันไดเนี่ย
ปีนขึ้นหลังคาบ้านไปช่วยลูกแมวสีขาวตัวนี้เป็นตัวผู้นะ
เพราะว่ามันติดอยู่บนนั้นวันหนึ่งแล้วคุณ
เดินวนไปวนมาวนไปวนมา
จะหาทางลงหิวก็หิวแต่ก็ลงไม่ได้
คุณนี่ขึ้นไปสูงมากเพราะว่านี่เอาบันไดขึ้นจากหลังคาอีกนะเนี่ย
คือชั้นต่อชั้นนะนะ เขาตกใจ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะก็เอาลงมาได้
ที่ใช้เวลานานไม่ใช่อะไรหรอกแมวหนี
แมวหนีสิคุณจะขึ้นไปช่วยเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะไปช่วยเนาะ
เขาก็กลัวด้วยหิวด้วยเขาก็ยังงงอยู่ว่าแบบ
เชื่อใจได้ไหมอะไรยังไงสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ
คุณจะลงเขายังเอาเท้าเกี่ยว เขากลัว
จะบอกว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นไปช่วยได้แผลด้วยนะ
แมวนี่ขวนจิกพอควรเลยเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้ค่ะนางรัฐดาอนันตชัยพัฒนา
เป็นเจ้าของแมวบอกว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่ห้าตัว
ปกติก็ปล่อยแมววิ่งเล่นบริเวณหน้าบ้านปกตินี่แหละ
ทีนี้ปรากฏว่าเอ้า ลูกแมววัยแปดเดือนหายไปหนึ่งตัว
หาทั้งวันทั้งคืนหาไม่เจอเลย
ตอนเช้าค่ะได้ยินเสียงแมวร้องจากหลังคาบ้านข้าง
ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรเอ๊ะใช่หรือเปล่า
ขอเดินไปดูหน่อยเอ้าขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

กระโดดขึ้นไปทีนี้จังหวะลงไม่ทันคิด

อ่างทองหน่อยดีไหมเพราะว่าที่นี่แมวติดต้นไม้
อยู่บนต้นตะแบกคูณสูงสิบเมตร

ถูกต้องแล้วคือตัวจิ้วหนึ่ง
แล้วคือเนี่ยเขาก็กล้ากลัวว่าจะข้ามไม่ข้าม
จะไปไม่ไปจะเดินไม่เดินยังไงดี

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทองเข้าช่วยเหลือ
ซึ่งนายบุญถึงวุฒิยาก็คือพ่อค้าข้าวเหนียวหมูปิ้ง

ตรงนั้นมีแมวจรจัดอาศัยอยู่เยอะ
ชาวบ้านก็จะนำอาหารมาให้กินใต้ต้นตะแบกเป็นประจำ
แต่เห็นสุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่แมว
หลายตัวก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่ไอ้เจ้าตัวสีเทานี่แหละดันตะเลิศขึ้นข้างบน
ขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้ พุ่งตัวขึ้นต้นไม้ลงไม่ได้
ลูกลงบันไดมาโอ้ยิ่งยากกันใหญ่
เจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นมาช่วยนี่แหละนะครับ
สัญชาติยานเหมือนอารมณ์ถ้าไฟไหม้คนเราก็แบกโอ่งได้แบบนั้น
นี่ก็วิ่งขึ้นต้นไม้ไม่คิดชีวิตเลย
แต่ตอนลงเนี่ยคิดหนักเลยฉันจะลงกันยังไงนะฮะ